ไหนๆก็การเมืองแล้วโทนี่วูดซัมอดีตนายกทักษิณชินวัตรตัวไกลจะทำให้คนใกล้ๆแถวนี้เดือดปุดปัดปุดปัด
หลายต่อหลายรอบไอ้คนแถวนี้คือใครฮะลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
โทนี่ ไม่ใช่ลุงพลแล้วนะ ไม่ใช่ลุงพลแล้วนะ ว่าไงฮะ ไม่ใช่แล้วฮะนี่ข้ามมาแล้วเป็นการเมืองแล้วนะ
ถามลุงตู่ว่าเนี่ยโทนี่วูดซัมเป็นแบบนี้ถามแบบนี้มาลุงตู่ว่ายังไงลุงตู่เป็นไงรู้ไหม
ประหลอดสถานสะเทือนประหลอดแทบแตก เชิญชมวินาทีนั้น โอ้
ผมไม่พูดผมไม่อยากพูดอยู่แล้วก็ห้ามเขาได้ไหมล่ะ ก็คือเราก็ต้องชี้แจงไปถ้าห้ามเขา เออก็ชี้แจงไงผมก็ชี้แจง
ไปไงล่ะ ผมไม่อยากจะไปทำร้ายใครอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าการที่ปล่อยให้คนในประเทศมาทำร้าย

เดี๋ยวกลับมาทำเนี่ย By.

ก็เลยถามว่าโทนี่ก็พูดอย่างนี้เฮ้ยกลับมาดิ
แล้วเสียงที่ถามรู้ไหมนักข่าวช่องหัวเขียว
ของไทยรัฐอะ อ๋อ ของไทยรัฐ ตายเจ้าตาย
แล้วแล้วรู้ไหมจังหวะหนึ่งเนี่ยนายกถามกลับมาว่ายังไงพี่ต้น

คุณเนี่ยเป็นนักข่าวของทักษิณใช่ไหม รู้นะว่าคุณเนี่ยคุยกับเขาบ่อย
สนิทกันขนาดนั้นเหรอ ลุงตู่ ใจเย็นนะฮะ แต่กว่าจะลงตัวในเรื่องนี้
เข้าใจได้เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกห้า
ดังนั้นเรื่องต่างจะถาโถมใส่ลุงตู่แล้วไปมาในที่ประชุมสภาก็เหมือนกัน
อ่านบ้างมองบ้างอ่านบ้างมองบ้างแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าน
พอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่านเนี่ยสสเนี่ยเขาก็เลยทักท้วง
เขาก็เลยแซวอย่างท่านพิเชษเชื้อเมืองพานสสเชียงรายพักเพื่อไทย
ท่านบอกว่าลุงตู่ถ้าท่านนายกจะทำแบบนี้ท่านไม่ต้องพูดเลย

เสียเวลาถ้ามันอ่านทำไมผมอ่านหนังสือออก
หรือไม่งั้นนะเอาจัด พร้อมเตอร์ให้แกไหมต้องเข้าใจตรง นี้นะครับ
ได้หมด ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะลุงตู่ตรงนี้ไม่มีพร้อมเตอร์นะฮะ
สุดท้ายแล้วลุงตู่ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมอะ
ผมเป็นคนเขียนไอ้สี่ไอ้แผ่นปึกใหญ่เนี่ย
ผมเป็นคนเขียนเองเพื่อมาพูดให้สภาได้ฟัง
เรื่องงบประมาณผมเขียนเองร่างเองพูดเองมีปัญหาอะไร
อธิบายแบบนี้ แต่พอโดนถามก็มี อาการ ปี๊ดป๊าดเกิดขึ้น เหมือนกัน เมื่อ มีความยากง่ายนะครับใน การติดตามข่าวสารประกอบการ พิจารณา
ทีเดียวไงจะได้ไม่พูดกันหลายครั้งซ้ำไปซ้ำมา เพราะฉะนั้นเราได้จัดหาเร่งด่วนฟรี โรงเรียนท้องถิ่นหลายโรงเรียนเนี่ยผม
พร้อมสนับสนุนให้ มันจะได้มีโรงเรียนที่มีสนามกีฬา มีห้องโสตมีต่างๆเหล่านี้มีพื้น
ที่เพียงพอนะครับเราก็เอางบประมาณที่มีอยู่แล้วมาเกลี่ยไปทำใหม่ นะปฏิรูปงบประมาณใหม่ โดยที่ไม่ให้ใครเสียหายหรอก เอาละ การทำงานวันนี้
เห็นว่าผมเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันแต่เสียงก็ยังดังเหมือนเดิม
เพราะว่าบางทีมันก็อัดอั้นนะเนอะ

มันไปได้อะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ไม่ดี ปีหน้าก็หวังว่ามันจะดีขึ้น มันไม่ดีก็ทำต่อ มันก็มีแข่งอย่างนี้แหละ ทำตอนนี้ให้ดีที่สุด
ผมก็ไม่รู้มันจะทำได้ยังไงเหมือนกันมากกว่านี้นะ
เพราะผมทั้งวันทั้งคืนผมไม่เคยมีความสุข
ตราบใดที่คนไทยไม่มีความสุขผมก็ไม่มีความสุข
ผมไม่ใช่คนใจดำ แล้วผมไม่ต้องการผลประโยชน์
นั่นคือผม โอเคนะครับ ขอบคุณที่กรุณาฟังผมมานานพอสมควร

คุณสุประโชคเพิ่งชมท่านนายกวันอภิปรายวันแรกอยู่เลยผมจำได้ ฮะ
โอ้โหนายกมารอบนี้ นิ่ง เออไม่ไม่มีปฏิกิริยาไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไร ท่าทาง อืม

ไม่แต่มีคำพูดหนึ่งที่มันออกมาในโลกโซเชียลนะ
คือประมาณว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทำดีได้เลยเหรอ
ไม่เคยทำดีเลยเหรออย่างนี้ก็น้อยใจเหมือนกันนะ

และเมื่อวานนี้ เอฟ ซี ของลุงพลนะเอามาโยงนิดหนึ่ง

ลุงพล เอฟซีลุงพลบอกว่าเอาลุงตู่ออกไปเอาลุงพลกลับมา

พอพูดชื่อลุงไปลุงมาเนี่ยอาจจะมีความสับสนเหมือนกันนะครับ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีมีช็อตเด็ดเกิดขึ้นกลางสภา
ท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณฮะพรรคเศรษฐกิจใหม่

ลุงตู่ไปเถอะยกมือกราบกลางกลางสภา
เพราะหากลุงตู่อยู่ต่อไปเศรษฐกิจไทยพัง
อย่าว่าแต่เศรษฐกิจไทยพังเลยลุง ตู่เองก็ พังเหมือนกันท่านจบยังมีชี
คุณมิ่งขวัญถึงขั้นยกมือกราบกลางสภานะครับ
แต่สุดท้ายแล้ว การ อภิปราย ในเรื่องของงบประมาณ รายจ่ายประจำปีเศรษฐกิจนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ต้องคิดด้ว
ก็มีการลงมติครับเวลาประมาณสักห้าทุ่ม
กว่าเกือบจะเที่ยงคืนแล้วเกือบจะหมดเวลาแล้ว
ลงมติผ่านฉลุยฮะผ่านฉลุยด้วยเสียงที่เห็นด้วย
เสียงไม่เห็นด้วยสองร้อยเอ็ดเสียงงดออกเสียงสองเสียงนะครับ
นี่คือวาระแรกดังนั้นเดี๋ยวจะเข้าสู่วาระสองขั้นตอน กรรมธิการ
ขั้นตอนแปรยัตติต่อไปนะฮะ
ประมาณรายจ่าย สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทผ่านฉลุยวาระแรกเรียบร้อย
วาระแรกคือวาระรับหลักการใช่ไหมคะ